มาดูเหตุสลดค่ะเกิดขึ้นที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีคนงานก่อสร้างเป็นผู้หญิงเป็นชาวกัมพูชา
เขากำลังลงไปเพื่อที่จะไปเคลียร์ดินข้างใต้ต่อหม้อกำลังสร้างสะพานอยู่
ปรากฏว่าดินมันถล่มลงมาทับเธอทั้งเป็นเลยค่ะ
คือคนงานที่อยู่แถวนั้นพยายามจะช่วยดึงขึ้นมา
แต่สุดท้ายเนี่ยเธอเสียชีวิตนะคะ
ตัวเธอกับคนงานอีกสามคนลงไปด้วยกัน

แล้วดินมันถล่มลงมาแบบรวดเร็วแล้วก็ทับมิดเลยค่ะ
ตำรวจสพบ้านบึงจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้ง
จากศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
ว่ามีดินถล่มทับคนงานก่อสร้างถนน
ทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเป็นช่วงกลางถนนเลยค่ะ
สายสามสี่สี่ชนบุรีบ้านบึงแกลง
ใกล้สี่แยกหนองชากหมู่สามตำบลหนองชาก
กำลังสร้างสะพานต่างระดับเพื่อจะข้ามสี่แยกไฟแดง
คนงานคนแถวนั้นมายืนดูกันนะคะที่ปากหลุม
เป็นบ่อที่ขุดเอาไว้เพื่อจะทำต่อหม้อ
หลุมตรงเนี้ยมันลึกประมาณสี่เมตร ครับ
กว้างประมาณหกคูณหกเมตรนะคะ
แล้วในหลุมมีคนงานผู้หญิงเสียชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
นางวินกวินอายุสี่สิบปีเป็นชาวกัมพูชา
ดินเนี่ยกลบทับร่างติดคาอยู่กับตอม่อเลยนะคะ

กู้ภัยเร่งนำตัวขึ้นมาจากหลุม
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอีกสามคนปลอดภัย
จากการสอบถามนายสำรองภูทองเงินอายุสามสิบห้าปี
คนงานชาวไทยเป็นหนึ่งในคนงานที่ประสบเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็พากันลงไปขุดปรับหน้าดินในหลุม
ก็มีคนงานเป็นแรงงานต่างด้าวสองคน
แรงงานไทยอีกสองคนก็ช่วยกันเกลี่ยหน้าดินในหลุม
เพื่อให้ดินมันเสมอกันนะคะ
จู่ดินที่อยู่ปากบ่อข้างบนมันสไลด์ลงมา
แล้วก็ไหลทับทับร่างนางวินจนเสียชีวิต
ส่วนตัวนายสำรองกับคนงานอีกสองคนอยู่อีกฝั่งของหลุม
ก็เลยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยแล้วก็รอดชีวิตมาได้
ก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากคนงานที่อยู่บนหลุมอะค่ะ
ส่วนสามีของผู้ตายนะคะในชัยดีชัยอายุสี่สิบสามปี
ก็บอกว่าตอนที่กำลังทำงานเชื่อมเหล็กอยู่
ได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายก็เลยรีบวิ่งมาดู
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเข่าซุดเลยค่ะ
เพราะว่าเห็นเลยว่าภรรยาถูกดินถล่มทับ
จนเสียชีวิตอยู่ในหลุมต่อหม้อตรงนี้
นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบหาสาเหตุค่ะ
แล้วก็จะเชิญหัวหน้าผู้รับเหมามาสอบสวนด้วยนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คือต้องดูว่ามันเป็นความประมาทของใครยังไงหรือเปล่า
ขณะที่กำลังทำงานก่อสร้างกันอยู่
หรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุเหตุสุดวิสัยจริงก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ชีวิตของแรงงานก่อสร้างฮะ งานเหนื่อยงานหนัก ค่ะ